สำหรับใครนะคะที่คิดถึงสามหนุ่มพลทหารใหม่

ใช่แล้ววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปส่องชีวิตของสามหนุ่ม

หลังจากที่เข้าไปทำหน้าที่เป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็ม

ไปส่องพร้อมกันเลยค่ะ
พลทหารชินชินวุฒิพลทหารกวินดูวาน และพลทหารชาโนแพมเบอร์เกอร์
คือสมาชิกใหม่ของกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด
โดยพวกเขาเข้ารับการฝึกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา
ถึงตอนนี้เป็นระยะเวลาทั้งสิ้น หนึ่ง เดือนเต็ม
กับการทำหน้าที่รั้วของชาติ
ซึ่งนอกจากจะต้องปรับตัวเพื่อเรียนรู้ระเบียบวินัยที่เข้มงวดแล้ว
ยังต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด
รวมถึงยังต้องฝึกฝนและเรียนรู้ทักษะเบื้องต้น
ในการใช้อาวุธชนิดต่างอีกด้วย
ทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีได้รับโอกาสที่ดี
ให้เข้าไปติดตามความเปลี่ยนแปลงของชีวิตทั้งสามหนุ่ม
ในรั้วกองทัพบกเป็นเวลาหนึ่งวัน

ภายนอกของพวกเขามีความเข้มแข็งและสุขุมมากขึ้น
ทั้งจากการปฏิบัติตัวตามคำสั่งของครูฝึก
รวมถึงความมีวินัยในการนั่งยืนหรือเดิน
ส่วนสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเหล่าพลทหารทั้งสามคน

ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับเพื่อนใหม่
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพลทหารหรือครูฝึกที่คอยดูแล
และฝึกให้มีระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด
โดยยอมรับว่าถึงแม้จะต้องปรับตัวในช่วงแรก

ก็ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่รั้วของชาติ

ก่อนจะเผยว่าพวกเขาได้รับการฝึกฝน

เทียบเท่าเพื่อนพลทหารคนอื่นๆอย่างไม่มีข้อยกเว้น
จนปัจจุบันนี้พวกเขารู้สึกสนุก
กับกิจกรรมต่างๆของทางกองทัพค่ะ
เป็นการเรียนที่ดีครับเพราะว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้านอนเร็ว

เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเราที่เขาให้ปรับก่อนนะครับ
ก็คือปรับสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจเราครับ
หลังจากนั้นแล้วก็เราก็ต้องฝึกรวมกับเพื่อนใช่ไหม

แล้วก็มันจะเริ่มจากเบาเริ่มจากเบาใช่ไหมครับ

เป็นการฝึกมากกว่าจริงแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการเข้าแถวนะครับ
หรือการยืนตรงการทำความเคารพผู้บังคับบัญชาอย่างนี้ครับ
ก็จะเป็นระเบียบของทางทหารอยู่แล้ว

เข้าห้องน้ำแปลงหน้าล้างหน้าแปลงฟัน

แต่สิ่งที่แตกต่างอาจจะเป็นรายละเอียด
ในระหว่างการฝึกอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ละวันก็อาจจะแตกต่างกันไปครับ

การฝึกเนี่ยก็เท่าเทียมกันหมดทุกคน

สิทธิ์ใดเหนืออื่นไม่มีคำว่าสบายกว่า

จะต้องเป๊ะกว่าเพื่อนด้วยซ้ำนะครับ
เพราะว่าแน่นอนอย่างที่เมื่อกี้พี่พูดว่า
ก็ต้องมีการจับตามองกันอยู่แล้วนะครับ

ก็เราก็ต้องเต็มที่ครับ

เพราะว่าเราก็ต้องจริงแล้วมันก็เป็น

ว่าในวันอาทิตย์ที่ ห้า มิถุนายนนี้
ทางกองพันทหารราบมณฑลทหารบก

เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา

ที่ยอมรับว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวมาโดยตลอด

ความเสียสละที่ยิ่งใหญ่เพื่อประเทศชาติค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือความสุขุมของเขานะคะ มีระเบียบ วินัยมากเนี่ยนะมาดแมน handsome จริงๆเลยผู้ชายในเครื่องแบบใช่ นิ่งขึ้นเยอะเลย
ต้องดิฉันเชื่อนะคะว่าเขาน่าจะภูมิใจกับการทำหน้าที่รั้วของชาติในครั้งนี้
แล้วก็แอบบอกนิดนึงได้ไหมชอบจังเลยอะผู้ชายในเครื่องแบบน่ารัก